ข่าวลือไงคะที่บอกว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ป่องกลางกองถ่าย
ผู้จัดละครต้องสั่งเปลี่ยนตัวด่วน
เมื่อไม่จบมันก็วนกลับมาค่ะ
หนึ่งในนั้นค่ะแม่บุ๋มปนัดดาของเรา
โดนเมาส์ว่าพี่บุ๋มมีน้ำมีนวลซะละเกิน
เจอเมาส์แบบนี้นะคะแม่บุ๋มขอเคลียร์กันดิฉันเลยค่ะ
ไม่ใช่เธอแน่นอนค่ะแล้วก็วอนให้ชาวโซเชียลเนี่ยรีบเฉลยสักที
ไม่งั้นแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งวงการนี้ปั่นปวนแล้วนะคะเนี่ย

เฉลยสักทีเถอะมันเดือดร้อนไปทั่วเลย
ซึ่งมันเป็นบุ๋มไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าบุ๋มออกสื่อทุกวัน
ใช่คือถ้าท้องเนี่ยแสดงว่าไม่อ้วนก็วัยทอง

ถ้าท้องจะรีบบอกเลยเพราะเป็นคนที่ไม่ปิดอะไรประชาชนอยู่แล้ว
แล้วเราก็คิดว่าเราอยู่ตรงนี้มันโกหกคำโกหกเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก
ถ้าเกิดจับโป๊ะได้ที่หลังใช่ไหมประชาชนบอกไอ้ไอ้บุ๋มโกหกตายเลยอย่างนี้ เคลียร์กันไปนะคะและล่าสุดค่ะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอีกคนนะคะอนบ แอนนี่บุ๊คค่ะโดนย่อโดนใบ้มาแบบนี้นะคะ คือ
พี่ คายุค่ะ ให้เห็นสวดทรงองค์เอวนะคะเป็นการโต้ ข่าวค่ะ ที่บอกว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนี้ ก็มีสิทธิ์จะป่องกลางกองด้วยนะคะดู คลิปเลยค่ะ นี่ อืม เออI don't know what you heard about me. นี่ยังไงล่ะ คะ พิสูจน์กันด้วย ภาพเคลื่อนไหวไปเลยค่ะ ไม่ต้อง พูดเยอะนะคะนี่ไ ง เออ
ซึ่งเธอก็เข้าไปตอบว่าไม่โทษใครไม่ซ้ำเติมใครแค่เคลียร์ตัวเองนะคะ

แอนนี่เขาไม่ค่อยว่างหรอกเขาหาเงินเลี้ยงลูกเขาก็ยุ่งจะตายอยู่แล้ว